เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและเพื่อเป็นการตอบแทนคุณผู้อ่านที่ติดตามหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาอย่างยาวนานเจ็ดสิบปี
ทางไทยรัฐก็เลยจัดกิจกรรมเอาใจแฟนโดยเฉพาะนะคะ
พาไปตะลุยทริปฮ่องกงไปไหว้พระขอพรกับหมอช้างนะคะ
บรรยากาศจะเป็นยังไงพาคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันค่ะ
โอ้โห ผ่านไปอย่างสุดประทับใจเลยนะคะสำหรับกิจกรรมไทยรัฐ เจ็ดสิบ ปี
ทั้งปีฟินทั่วหน้าประจำเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ
โดยผู้โชคดีสิบท่านได้ออกเดินทางบินลัดฟ้าไปไหว้พระขอพรที่ฮ่องกง
พร้อมกับหมอช้างทศพรศรีตุลาที่พาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังกันแบบจัดเต็ม
วัน สอง คืน ห้า สถานที่ ได้แก่วัดศรีซ่านนะคะริพเบ วัดหวังต้าเซียน วัดแชกง และวัดหยวนหยวนนะคะ
โดยหมอช้างบอกเลยว่าทริปนี้เนี่ยอิ่มท้องอิ่มบุญเพราะฉะนั้นแฟนไทยรัฐห้ามพลาดกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นตลอดปีนี้ค่ะ
ซึ่งจะมีกลุ่มองค์เทพเนี่ยให้ขอพรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อันที่สองก็คือว่าหลายคนที่กังวลใจกับเรื่องของปีชงว่าเอ๊ะตกลงแล้วชงมันดีหรือไม่ดี
จริงต้องย้ำก่อนว่าปีชงมันไม่ได้แปลว่าปีที่ไม่ดีนะ

แต่มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ดีเนี่ย

ที่ทำขึ้นมาสำหรับสำหรับผู้โชคดีในในแคมเปญที่เป็น เจ็ดสิบ ปีไทยรัฐ
เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเราเลือกวัดที่เรียกว่า
บางทีทัวร์อาจจะไม่ค่อยได้ไปเท่าไหร่
ก็ติดตามนะครับกิจกรรมดีๆนะครับ
ปีไทยรัฐนะครับคุณสามารถมาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับ
หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์นะครับ

ยังมีรางวัลมีคูปอง voucher
มีรางวัลแจกตลอดทั้งปีนะครับ
ก็ยังมีโอกาสได้ลุ้นกันอีกตลอดทั้งปีนะคะ
ด้านผู้โชคดีจากการร่วมกิจกรรมต่างก็ประทับใจสุดค่ะ
เพราะได้กูรูตัวจริงอย่างหมอช้าง

พาไหว้พระขอพรแบบครบถ้วน
และถูกต้องเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ
ก็แนะนำหลายอย่างที่เราไม่รู้นะคะ

ถูกวิธีนะคะในการไหว้ที่ถูกต้องนะคะ
ก็ดีใจมากค่ะได้เจออาจารย์วันนี้
แล้วก็ได้รางวัลวันนี้ค่ะ

ที่ได้มาร่วมทำบุญในครั้งนี้
ต้องขอขอบคุณทางไทยรัฐและอาจารย์ช้างค่ะ
ที่แบบว่าต้อนรับ
ต้อนรับแล้วก็ดูแลกันอย่างดีค่ะ
ไม่ว่าไม่ว่าอาหารที่พักทุกอย่างค่ะ
นี่นี่เป็นเพียงแค่เดือนแรกเท่านั้นนะคะ
ที่เราจัดกิจกรรมแล้วก็พาคุณผู้ชมไปตะลุยถึงที่ฮ่องกง
นี่ยังสามารถลุ้นได้กันตลอดทั้งปีเลยนะคะ
เพียงแค่ติดตามไทยรัฐของเรานี่แหละใช่ค่ะ

อยากเป็นการแบบตอบแทนแฟนที่ติดตามหนังสือพิมพ์มา
ตอนนี้ก็ครบเจ็ดสิบปีแล้วนะคะ
นี่เป็นแบบเดือนแรกนะคือเป็นแบบแค่แบบตัวอย่างของเดือนแรก

เพราะว่าหมอช้างไปด้วยตัวเองแล้วก็แนะนำวิธีการ

ไปกับใครก็ไม่ฟินเท่าไปกับหมอช้าง
เพราะหมอช้างเขารู้ขั้นตอนวิธีการต่างในการเสริมสิริมงคล

ดิฉันต้องซื้อหนังสือหมอช้างอ่านเลย
แต่เนี่ยได้ไปกับหมอช้างเลยเพราะฉะนั้นอย่ารอช้านะคะ
แค่ติดตามทางไทยรัฐทีวีของเรานะจ๊ะ